มาดูสิ่งที่มันแปลกใหม่ เรื่องของคอนโด ค่ะ คุณไปซื้ออีกแล้วเหรอ?
ไม่ได้ซื้อมันแล้วก็ไม่ต้อง มาพูด ว่าอีก้ ใจเย็น คุณซื้อไปแลว

คุณซื้อบ้านแล้วคุณซื้อคอนโดด้วย
ไม่ได้ซื้อคอนโดแต่คอนโดที่จะให้ดูเนี่ยเขาบอกว่านี่คือคอนโดเทพ
ชรัม Property คอนโดเทพ เก้า ชั้น สาม ชั้น เจ็ด ชั้น ห้า ชั้น เลขคี่ตามตำราค่ะ
อยู่และสวยอยู่และรวยในบางทีจะมีอาหารมาเลี้ยงแต่ละชั้นละชั้นชั้นละ
เทค่ะ อ๋อคอนโดนี้คุณอยู่ไม่ได้
ใช่ ผมอยู่ได้ก็ถ้าเป็นคอนโด

คอน โดสัมภเวสีผมไป อยู่ได้อยู่ แล้วสวยอยู่แล้ว รวยอยู่แล้วด
รกอเวจีปลอยเปรตนะ
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้มาดูเล่นนะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันกับคอนโดเทพ
เอามาให้ดูกันเขาบอกว่านี่แท้ที่จริงเขาไม่ได้เรียกว่าคอนโดเทพหรอก
มันมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าบัตรพลีหรือกระทงใส่อาหารถวายเทพชั้นสูงนั่นเอง
บัตรพลีเนี่ยนะฮะเป็นภาชนะที่ทำจากกล้วยและใบตองตานี
ปกติบัตรพลีจะมีอยู่หลายชนิด ซึ่งในคลิปอย่างที่เห็นบัตรพลีถวายเทพเขาบอกว่าใช้ในงานมงคล ชราม
บัตรพลีที่เห็นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหมันมีมากมายหลายชั้น
มี อาหารมา เลี้ยงแต่ละ ชั้นละชั้นฉลอง พระ ชั้น สูง สุดก็ เก้าชั้นบางทีเอาแบบไม่ต้องสูงมาก อ๋อ
สามชั้นไหมห้าชั้นก็มีเ จ็ดชั้นก็มา อา เหรอ?
แล้วแต่แล้วแต่งานนั้นจะมีเทพมาเยอะหรือน้อย
แล้วแต่ว่าอยากทำสูงแค่ไหนแต่มันจะมีเลขมงคลใช่ไหม
ก็จะมีเป็นเลขมงคลก็คือมี
อ๋อคุณอยู่ชั้นอะไร ที่คุณอยู่ เก้าชั้นสามชั้น

อยู่ชั้นแปด เอ้าคุณอยู่เลขไม่มงคล
ชั้นแปดมันเป็นแบบว่าโป๊ยเซียนไง

แต่คอนโดที่นี่เขาบอกไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางนะ

เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องของผมซะเยอะ
ไปดูคอมเมนต์เขาก็มากันเยอะมากมายนะคอม เมนต์ของชาวเน็ตที่ดูแล้วบอกไอ เดีย ดีไอเดียเก๋ จ้ะ เออ เก๋

จะได้ มี เขาเรียกอะไร ลูก บ้าน เพิ่ม ชั้นห้า ชั้นเลข คี่ตาม ตำรา ค่ะ